จริงข่าวเกี่ยวกับแม่และเด็กเนี่ยมันก็ยังมีอีกนะ
แม่ที่ทำร้ายลูกก็มีแต่ว่าเดี๋ยวเอามาเล่นต่อกัน
มันจะบีบหัวใจเกินไปเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงก่อน

เพราะว่าคดีนี้ก็เราต้องตามความคืบหน้าเหมือนกัน
เป็นคดีของคุณทอยดารานุ่ม
กรณีการเสียชีวิตของนางสาวพิมที่โดนแทง

อยากรู้ใช่ไหมเราก็เลยไปสอบถามทนายเจมส์ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างทนายเจมส์จะได้ปล่อยตัวไหม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะคะสอบถามทนายเจมส์นิติธรแก้วโต
ทนายเจมส์บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมทอยทอยได้นะ
เพราะว่าตอนนี้ทอยก็อยู่ในกระบวนการกักตัว
อันนี้เป็นมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของเรือนจำ

หลังจากนั้นก็จะต้องส่งตัวไปที่เรือนจำพิเศษมินบุรี
ทนายเจมส์ใช้วิธีการไหนในการเยี่ยม
ก็ต้องผ่านทางวีดีโอคอล
แล้วก็ถามว่าทนายเจมส์ตอนนี้ดำเนินการคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้าง
บอกว่าตอนนี้ยื่นเรื่องไปแล้วนะคะแล้วก็รอให้อนุมัติอยู่
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะพี่ชายของทอย
ก็ซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวต่างไปให้ด้วย
แต่ว่าทางเรือนจำเองเขายังไม่อนุญาตให้พูดคุยกันนะคะ
กรณีของทนายเจมส์ก็บอกว่าที่ต้องการให้ศาลให้ประกันตัว
เพราะว่าคือถอยไม่ได้มีพฤติการในการที่จะหลบหนี
เพราะว่าหลังจากก่อเหตุแล้วเขาก็ยังไม่ไปไหน

แล้วก็ทนายเจมส์ก็พูดถึงเรื่องของผลนิติวิทยาศาสตร์ของคดีนี้
มีรายงานจากเจ้าหน้าที่แพทย์ระบุว่าพบบาดแผล ยี่สิบ แผล
หน้าอกของฝ่ายหญิงแต่มีสองแผลที่อาจจะทำให้เสียชีวิต
ส่วนอีกหลายแผลเป็นแผลที่ไม่ลึก
แล้วก็ทนายเจมส์พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
บอกลักษณะของแผลเฉียงซ้าย สิบเก้า แผลเฉียงขวา หนึ่ง แผล
และพบมือของฝ่ายหญิงเปื้อนเลือด

ครับทั้งเรียงตัวทั้งการเฉียงของบาดแผล
ที่มันจะทำให้ พิสูจน์ถึงเรื่องของการแทง
จะเป็นการถูกแทงหรือจะเป็นการแทงตัวเองหรือไม่

และอย่างมือของฝ่ายหญิงที่เปื้อนเลือด

และเมื่อวานนี้ทางคุณแม่ของฝ่ายผู้ตายคือฝ่ายหญิงเนี่ย
ก็เลยออกมาบอกเลยบอกว่าลูกไม่มีทางที่จะ
ฆ่าตัวตายหรือทำร้ายร่างกายตัวเองขนาดนั้น
มันจบลงแล้วเนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์ที่
ถามว่าอ้าวทำไมล่ะคุณเอมมี่ทำไมถึงไม่ให้สัมภาษณ์อีกแล้ว
บอกโอ้โหนี่โดนทัวร์ลงเยอะมากนะ
มี่เครียดเครียดไม่เป็นอันกินอันนอนเลยขอจบทุกอย่าง
แล้วคุณเอมมี่พูดถึงวันที่ไปสอนอวันนั้นนะคุณแล้วคุณเอมมี่เป็นลม เรานำเสนอข่าวไปใช่ไหมมีนี่นี่ภาพนี้ค่ะ หลายคนถามว่าเอ๊ะแสดงหรือเปล่าคุณเอมมี่
คือคนถามว่าทำไมเป็นลมหน้ากล้องอะ
แล้วเป็นลมเนี่ยเป็นลมทิพย์หรือเปล่า
ทีนี้คุณเอมมี่เขาบอกว่า
เอมมี่จะขอรับคำขอโทษเป็นอะไร

ถ้าให้พูดถึงเรื่องน้องพลอยตอนนี้นะคะ
เอมมี่ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้แล้วค่ะ
เอมมี่ก็อยากให้มันจบเรื่องนี้ไปแล้ว
เพราะเอมมี่ได้ออกมาทำหน้าที่ผู้จัดการ
จบแล้วเอมมี่ได้ทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย
ก็ขอขอพูดสื่อนี้สื่อสุดท้ายแล้วกันนะคะไม่ไม่

ส่วนเรื่องที่บอกว่าเอมมี่แกล้งเป็นลมนะคะ
สำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะที่บอกว่าเอมมี่เป็นลมทิพย์นะคะ
แกล้งเล่นละครดราม่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เอมมี่อยากให้พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ

แล้วก็ถามอาจารย์หมอที่มาดูอาการเอมมี่ได้เลยค่ะ
และถ้าคุณหมอบอกว่าเอมมี่ไม่ได้แกล้ง
เอมมี่เคยพูดแล้วนะคะว่าเราจะไม่ขอโทษกันธรรมดา
ขอรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ

ว่าเป็นลมทิพย์หรืออะไรถูกว่ากล่าวยังไง
ก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องของเอมมี่แล้วกันนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของพิมกับถอย
คือล่าสุดเพื่อนสนิทของพิมนะคุณนะ
เพื่อนสนิทผู้เสียชีวิตนะฮะแฉเลยคุณ
แฉลากไส้แบบนี้เลยเขาใช้คำนี้เลยนะในโลกโซเชียล
บอกว่าพิมกับทอยไม่ใช่แฟนกัน
รู้จักกันเพียงแค่สิบสามวัน
แต่เข้ามาในชีวิตเพราะร้อนเงินอืมเออ
อันนี้คือเพื่อนสนิทของพิมเขาออกมาแฉ ออกมาตอบโต้เลยนะครับ
อยากให้คนในโลกโซเชียลเนี่ย
เข้าใจถึงสถานะของพิมกับทอย
เขาบอกเขานี่แหละรู้ตั้งแต่ต้นยันจบ
ว่าพิมกับถอยคบกันแบบไหน
แล้วก็มีการระบุออกมาเป็นหกข้อเลยนะคุณนะ

หรือใครก็ตามที่ติดตามข่าวนี้ได้รู้

คือมันแต่ละข้อแต่ละข้อเนี่ยเล่าเป็นข่าวยากนะฮะ

แฉลากไส้พิมพ์ถอยไม่ใช่แฟนกัน

แต่เข้ามาในชีวิตเพราะร้อนเงิน

ก็เป็นภาพที่เมื่อวานจะนำตัวไปฝักขังที่ศาลนะ
แล้วก็พี่ชายนะครับก็ได้พูดกับ ทอยทอย
บอกว่าเออสู้นะแข็งแรงแข็งแรงไว้นะ
แล้วคุณมีการซูมเข้าไปดูที่ดวงตาของถอย

ร้องไห้ฮะน้ำตาไหลออกมาเลยนะครับ
หลังจากที่ทางพี่ชายให้กำลังใจไป

จะยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล
จะได้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามในประเด็นนี้กันนะครับ